มากันที่ข่าวฮอตของสาวฮอตคนนี้นะคะ
เชื่อกันว่าบริ้งไทยเนี่ยคงจะยิ้มหน้าบานกันสุดเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าวันก่อนเนี่ยค่ะน้องลิซ่าไลฟ์สดพูดคุยกับบริ้งไทยอย่างเป็นกันเองมาก

คนเดียวพูดแบบนี้น่ารักมากจริงนะคะ
พูดไทยได้ไหมคะ พูดไทยได้นิดหน่อยค่ะ
โดยน้องขอบคุณทุกคนที่คอยส่งกำลังใจให้เสมอมาค่ะ
ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวน้องลิซ่าอย่างที่เรือนขวัญบอกไปนี่แหละค่ะ
ว่าแบบพูดไทยได้ไหมเอ่ยเจ้าตัวก็ตอบกลับทันที

พูดได้ค่ะเป็นอีกโมเมนต์ที่แบบว่าสุดน่ารักในโลกออนไลน์แชร์กันเยอะมากจริงค่ะ
และเมื่อวานนะคะเราก็มีโอกาสได้เจอสาวเดียน่าเพื่อนซีสาวลิซ่าเนี่ย
เฟอร์เดริกมหาเศรษฐีอันนี้ตามข่าวนะคะ โดยเฉพาะทริปล่าสุดมีคนจับสังเกตว่า ค่ะ
พี่สาวของฝ่ายชายโพสต์ภาพสถานที่คล้ายกัน ก็ยิ่งทำให้หลายคนลุ้นเนี่ยตามภาพ
เลยว่า จะใช่คนนี้หรือเปล่า ใช่ มีทั้งเคสมือถือทั้งนาฬิกา
ซึ่งเรื่องนี้เดียน่าบอกว่าตอบไม่ได้จริงค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวมาก
คนที่ตอบได้ดีก็คงเป็นตัวลิซ่าเองมากกว่า
แต่เรื่องที่สาวดีน่าตอบแทนได้ก็คือลุคบิกินี่

บมากนะคะลิซ่าโพสต์ล่าสุดสาวดีน่า confirm ว่า
เพื่อนสีเอวบางสุดไปเลยล่ะค่ะ
หุ่นดีแบบเกินต้านของจริงอะไรจริง

อันนี้แซ่บสุดแต่หุ่นดีทำอะไรก็ได้

ทริปนี้เป็นทริปแบบไปออกเดทหรือเปล่า

อันนี้ไม่รู้เลยค่ะไม่ได้รู้ดีเทลอะไรเลยว่า

เพราะอย่างที่บอกว่ายังไม่ได้คุยยังไม่ทันได้แซวด้วย
เลยไม่รู้เลยว่าอะไรยังไง
โอ้โหยังไม่ได้คุยทันไม่ได้แซวเลยอะ

ชอบใส่ชุดบิกินี่แต่ว่ากลัวคุณแม่ว่า

ประเด็นของตัวเองก็มีให้เคลียร์เหมือนกันนะคะ
ล่าสุดค่ะมีคนไปโฟกัสภาพร่วมเฟรม
กับพระเอกรุ่นพี่โป๊ปธนวัฒน์
ทำเอาหลายคนอุ้ยตามจิ้นกันต่อเหมือนกัน

งานนี้เดียน่าบอกว่าอุ๊ยพี่ขอดับฝัน

เพราะว่าภาพนี้ไปงานวันปาร์ตี้วันเกิดคุณมิ้นท์ชะลิดา

มีคนรู้ใจแล้วเขามีแฟนแล้วว่าเธอ
อ๋อ

ในโอกาสวันเกิดของเดย์กับพี่มิ้นคือเกิดเดือนสิงหานี้เหมือนกัน
ก็เลยชวนมากินแล้วก็เหมือนพี่โป๊ปก็รู้จักทั้งเดียและพี่มิ้น

ก็เลยได้มีโอกาสมากินข้าวร่วมกันเท่านั้นเลยค่ะ
ไม่มี ไม่ใช่หรอกค่ะ
จริงก็เป็นเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างนี้มากกว่า

อยากให้ความเป็นส่วนตัวกับคนของเราด้วยประมาณอย่างนั้น